เอาส่วนเรื่องของอาหารเนี่ยพูดถึงเรื่องของร้านอาหารดูอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับอาหารเหมือนกัน
อาหารกลางวันของเด็กนักเรียนดราม่ามาอีกแล้วนะคะทีนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดตาก
นี่คือไม่ได้กินเสร็จแล้วนะครับ นี่คือตอนตักให้เด็กกินยังไม่ได้กินเลย
แล้วบอกกินข้าวกับกล้วยเปล่าเหรอ แล้วสภาพแกงล่ะคะเขาบอกว่า
ชื่อยาวหน่อยนะคะแกงเขียวหวานวิญญาณไก่เขาตั้งแบบนี้ แต่น้ำอะ
เป็นผู้ปกครองค่ะเขาบอกว่าลูกเนี่ยไปโรงเรียนแล้วได้กินแค่นี้
ก็เลยถ่ายภาพเอามาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะไม่ได้ระบุว่าชื่อโรงเรียนอะไรนะ
แต่บอกว่าอยู่ในตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตากมีข้าวมีแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานมีไก่กับกระดูกและก็มีมะเขืออยู่สองชิ้น
และด้านซ้ายคือกล้วยลูกเล็กมีอยู่สองลูกด้วยกันนะคะ
เด็กจะได้สารอาหารอะไรเนี่ย นั่นสิคนที่โพสต์เขาก็เป็นห่วงนะคะ
เขาโพสต์แล้วเขาก็ระบุว่าตัวเขาเองก็เป็นสิทธิ์เก่าต่อชด.
หมายถึงโรงเรียนในสังกัดตำรวจตระเวนชายแดนนะคะแต่ตอนที่เรียนอาหารน่ากินกว่านี้เยอะเลย
โรงเรียนนี้เคยสังกัดตชดแต่ตอนนี้ให้อบตดูแลทำไมอาหารมันแปลกไปมันน้อยลง
เขาบอกว่าอาจจะเป็นโรงเรียนเขตชนบทอยู่ห่างไกลความเจริญแต่สภาพอาหารแบบนี้
งบประมาณไม่พอเหรอทำไมถึงมันน้อยแบบนี้ผู้บริหารรู้หรือเปล่า
หรือว่าโรงเรียนไม่มีงบจริงคือเขาตั้งคำถามเยอะมากเลยนะคะ
พอคนที่เข้าไปดู คอมเมนต์เลยค่ะคอมเมนต์ลักษณะคือคอมเมนต์เดือดเลยนะคะ
โดยเฉพาะการเรียกร้องขอให้มีการตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้น ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยัง
ผู้ปกครองรายหนึ่งนะคะบอกว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่เคยอยู่ในสังกัดตำรวจตระเวนชายแดน
แต่ตอนนี้โอนให้อบตพื้นที่ตำบลมหาวันเนี่ยดูแลโดยเฉพาะเรื่องงบประมาณอาหารของเด็กๆ
โอนโดยตรงเลยมาให้โรงเรียนในสังกัดพื้นที่เขาบอกว่าน่าจะประมาณหัวละยี่สิบบาทต่อวันนะ
แต่ทำไมอาหารน้อยจังผู้ปกครองตั้งข้อสังเกตว่าเงินค่าหัวเป็นค่าอาหารของนักเรียน
ถูกเอาไปใช้อย่างอื่นหรือเปล่าหมายถึงมีการคอรัปชันเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ
แม้ทางโรงเรียนจะมีการเรียกประชุมผู้ปกครองและคณะครูแต่ทางโรงเรียนเขาชี้แจงในการประชุมแบบนี้นะคะ
บอกว่าหลังจากนี้ เดี๋ยวจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมให้ปริมาณอาหารเดี๋ยวจะเพิ่มขึ้น
แต่พอถามกลับไปว่าแล้วที่ผ่านมาล่ะเรื่องงบประมาณได้ไปเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่
เรื่องนี้โรงเรียนกลับไม่ชี้แจงนะคะผู้ปกครองเขาก็เลยร้องเรียนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาตรวจสอบเรื่องงบประมาณของโรงเรียนนี้เน้นเกี่ยวกับเรื่องของค่าอาหาร
และอยากให้ผู้บริหารโรงเรียนออกมาชี้แจงอีกครั้งได้ไหม
หลังจากที่มีการประชุมและยืนยันแล้วว่าจะเพิ่มอาหารให้แต่ชี้แจงหน่อยได้ไหม
เกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณอาหารกลางวันเด็กนักเรียนค่ะ